หลังจากที่ทางตำรวจนะคะได้บุกจับแม่ชีคนหนึ่งที่จังหวัดนครพนมพร้อมเครือข่าย
ข้อหาก็คือการช่อกงชาวบ้านหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่กองบุญค่ะ
วันนี้ทางพนักงานสอบสวนนะคะได้นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ติดตามประเด็นทั้งหมดนี้ได้จากรายงานเลยค่ะ
เป็นไงนอนคุกคืนแรกครับผม แล้วเงินทั้งหมดเราเอาไปไว้ที่ไหนครับผม ไม่ตอบไม่ตอบ
แล้วเรื่องที่ว่าเราไปหลอกคุณแม่ของเราแล้วเอาที่ที่บ้านไปขายให้คนอื่นห้าล้าน
จนตอนเนี้ยที่แม่ที่บ้านคุณแม่จะไม่มีที่อยู่แล้วตอนนี้เราเราทำไปทำไมครับผม
ตอนนี้เงินเราห้าล้านเอาไปไว้ไหนครับผม
ไปทางนู้นใช่ไหม ใช่ใช่
ตำรวจสพกูตาใกล้คุมตัวแม่ชีอูเจ้าสำนักสถานปฏิบัติวิปัสสนาพุทธศิกขี
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมหลังถูกจับคดีช่อกงประชาชน
เจ้าหน้าที่ให้แม่ชีนุ่งห่มผ้าสีขาวแทนผ้าสีแดงที่นุ่งห่มมาตลอด
ขณะอ้างตัวว่าสำเร็จพระอรหันต์เป็นพระยาธรรมิกราช
แม้จะถูกถามถึงเงินกองทุนที่หลอกชาวบ้านลงทุนหลายล้านบาท
รวมถึงกรณีนำที่ดินของแม่บังเกิดกล้าวไปขาย
จนทำให้ครอบครัวตกที่นั่งลำบากไร้ที่อยู่อาศัย
เช่นเดียวกับลูกศิษย์กลุ่มนี้ที่เดินทางมาให้กำลังใจ
ไม่ขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วคุณพี่นี่มากันจากไหนแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเราคิดว่ายังไงครับผม

ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่นำตัวแม่ชีอูออกมาจากห้องขัง
เพื่อให้พนักงานสอบสวนสพปลาปาก

สอบปากคำผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เรนต์
เนื่องจากมีผู้เสียหายแจ้งความจำนวนมาก
ว่าในอำเภอท่าอุเทนเพียงอำเภอเดียว
มีผู้เสียหายเกือบ สองร้อย คน
รวมมูลค่าความเสียหายนับสิบล้านบาท
หนึ่งในนั้นคือนางสาวกฎชกรวงสุวรรณอายุสี่สิบหกปี
ได้รับการชักชวนจากแม่ชีการ์ตูน

และเป็นในหน้าให้ซื้อกองทุนผ้าป่าช่วยเหลือคนจน

คือผ้าป่ากองเงินราคากองละ สองพัน บาท
ส่วนผ้าป่าทองคำจะซื้อเป็นเงินสดราคากองละ สามพันห้าร้อย บาท
แต่จะได้ผลตอบแทนเป็นสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักหนึ่งสลึง
หญิงผู้เสียหายรายนี้จึงซื้อผ้าป่าทองคำ
เริ่มต้นจากประมาณ สองถึงสาม กอง
เมื่อซื้อแล้วได้ทองจริงขายได้กำไรจึงเกิดความโลภ
จองกองบุญเพิ่มรวมทั้งหมด สามสิบ กอง สูญเงินนับแสนบาท
กองทองนี่เขาจะนัดนัดบอกว่าอาทิตย์เดียว
ทีนี้มันก็เริ่มมาไหลมาจนไม่มีทองอะไรมาแจกทีนี้มาลงเยอะเข้า

เห็นได้จริง ใช่ค่ะ เอาทองไปขายที่ไหน
อ่าร้านทอง เป็นทองจริงไหมเป็นทองจริง
ได้ขายได้ด้วย ขายได้ด้วยค่ะ ขายได้บัตรได้ได้สลึงเท่าไหร่ สลึงละ
หกพันถ้วน ลงไปสามพัน ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับในตั้มผู้เสียหายที่ร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐทีวี
จนนำไปสู่การเปิดโปรงขบวนการแชร์ลูกโซ่ของแม่ชีอู
ตั้งข้อสังเกตว่าเงินในบัญชีของแม่ชีอูเหลือเพียงแปดบาท
ยักย้ายถ่ายเทให้คนใกล้ตัวไปก่อนหน้านี้
จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียด
ที่ผ่านมาทราบว่าคนที่ไปทำงานให้แม่ชี
จะได้รับเงินสดครั้งละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แถมยังซื้อทองคำให้น้ำหนักเจ็ดบาท
บางคนทำยอดสูงแม่ชีก็นำเงินไปออกรถ

พร้อมเชื่อว่าแม่ชีคนนี้เป็นคนมีสติดี
กลั่นกลองคำพูดเอาไว้แล้วจนทำให้คนหลงเชื่อ
คนปกตินี่แหละครับไม่ใช่สติไม่ดี
คนปกติแต่ว่าเป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพแล้วเขาต้องบทบาทเขาต้องเยอะนะครับ
ขนาดใส่ชุดสีขาวก็ยังแบบออกอีกแบบนึง
ชุดนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งบทบาทหนึ่ง

แบบนี้ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งพูดอีกเสียงหนึ่ง
คดีนี้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้แล้วหกคน
และอยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่มเพิ่มเติม
ส่วนพระโชคชัยสุพัทโทอายุสามสิบหกปี
ที่พบในสถานปฏิบัติธรรมเมื่อวานนี้
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน